คิมคาเดเชียนไม่ต่างเลยค่ะคุณคิม

เด็กและสตรีมีคันวันนี้ให้ดูดีไหมคะ

ที่ท้องอย่าให้ลูกดูนะคะตอนนี้เดี๋ยวเข้าลูกนะคะ
วันนี้เรามีข่าวล่าสุดนะคะของคิมคาเดเชียนจากหน้าหนึ่งไทยรัฐค่ะ

เมื่อวานเราเสนอว่าเป็นโรงแรมนะคะคาดเคลื่อน

คือเป็นโจรที่ยกแก๊งเข้ามามัดมือมัดเท้าบอดี้การ์ด

นี่คือวางแผนกันอย่างดีเลย

ต้องทราบว่าเธอเอาเม็ดเพชรมูลค่าหลายร้อยล้านบาทไทยเนี่ยมานะฮะ
เป็นมูลค่าของของนี่ก็คือเท่าไหร่วะเนี่ย
ของเรานี่ตีเป็นสี่ร้อยล้านบาท
ล้าน สิบ ล้าน ยู เอส ก็ประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทเนี่ยนะฮะ
ทรัพย์สินไปประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทนะคะ หรือว่า สิบ ล้านดอลลาร์เนี่ยค่ะ
คิมคาเดเชียนวัย สามสิบห้า ปีถูกโจร ห้า ราย
แต่งตัวเรียนแบบตำรวจและใส่หน้ากากปกปิดใบหน้าบุกปล้น
ที่บ้านนี่เขาใส่เสื้อป่ะเนี่ย
เสื้อจะใส่เสื้อสีเนื้อไง
โจรได้ใช้ปืนจ่อศีรษะและเขย่าตัวเธอแล้วเอาเธอไปขังไว้ในห้องน้ำ

ส่วนแคนเย่เวสซึ่งกำลังขึ้นแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่
เทศกาลศิลปะและดนตรีมีโดสในมหานครนิวยอร์กนะคะ
บอกกับแฟนคลับแบบกระทันหันว่าผมขอโทษครอบครัวมีเรื่องฉุกเฉิน

แล้วก็บินไปหาภรรยาที่พารีสเลย
จากการปล้นดังกล่าวได้ฉกทรัพย์สินมูลค่าที่มีค่าของคิมไป

มูลค่าร่วมกับร่วมประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สี่ร้อย ล้านบาท และเมื่อตำรวจได้เข้า
โจรจะเข้าถึงตัวคิมได้พวกเขาได้จับบอดี้การ์ดมัดมือมัดเท้าเอาไว้ แล้วก็บุก เข้าไปในห้องคิมเพื่อจี้ปล้นดังกล่าว อืม
หลังจากเกิดเหตุโจรก็หนีไปนะคะ ตำรวจก็กำลังเร่งสอบสวนคดีนี้นี่ก็คือ ก็ คือ ถ้ารู้ ว่าบ้านอยู่ที่ไหนมีบริการดใหญ่ ค่ะ อย่างไร้ ร่องรอยเหรอนี่คือบ้าน พักของเขาใช่ไหม คะผู้ชายคนนี้
ไรขึ้นไปป้นตรงไหนนี่ก็คือ รู้หมดเลย รู้หมดเลยทุกอย่างเลยไม่ได้

มีเหตุการณ์ปล้นเพชรอย่างนี้ในปารีสเนี่ยเป็นระยะ
ระยะปล้นในงานใช่แล้วก็ปล้นลูกเทศมนตรีลูกสาวเทศมนตรีที่กำลังนั่งอยู่ในรถ
รู้เลยว่าใส่เครื่องเพชรอะไรไปแล้วก็หยุดรถแล้วก็

แหมดูไฮโซไฮโซไทยสิไฮโซไทยถึงเวลาไปถึงที่ก็ประโคมเป็นว่าเล่นเนาะ ไม่ค่อย นะ
ปกติพี่ปิ๊ปปี้เวลาไปงานเต็มที่
ไม่ต้องไฮโซหรอกแม่ชมพู่ล่ะ

แล้วนี่ขนาดแบบว่าขนาดดาราไทยไปขนาดนั้น

อันนี้อย่างแม่คิมนี่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เหรอ?

เสื้อผ้าอาจจะมีสปอนเซอร์มีอะไร

คนเข้าประเทศ ยังไงว่าเป็นสิบสิบล้าน นั่นน่ะสิ

เห็นบางคนก็ไม่โหลดนะคะ
ก็คือแบบเก็บไว้กับตัวตลอดอะไรแบบนี้ใช่ไหม?
แต่บางคนที่มันต้องดีแคร์นะครับพวกเพชรพวกอะไรอย่างนี้

แล้วมันจับมัดมือมัดเท้ามันมาห้าคน

เขาอาจจะแบบอาจจะไม่กี่คนไหม
ตอนที่เคยไปเมืองคานแล้วก็เจอ เป็นไง

ตัวใหญ่มากเหมือนนักเล่นบาสประมาณเยอะเหมือนกัน

เมื่อกี้ที่นางอุ้มนางนางมีลูกก็เหรอ มีสิมีแล้ว
นางเอาลูกไปด้วย ไป ลูกนางที่ชอบสะพายกระเป๋าเป็น เออเออใช่
นางชอบสะพายกระเป๋าแบรนด์เนมไง น่ารักไหม เด็กเลย ลูกก็ยังไม่รู้หรอก นางให้หิ้วเองลูก

จริงกล้องตามมาตลอด สี่ห้า ตัวมีโดรนมีอะไร ตาม เป็น คำถามที่ดีมากค่ะ
แค่นั้นแล้ว ทำ อะไรคะ แล้วดัง มาก ก็เป็นชีวิตของนางกับแม่แล้วก็ทะเลาะกับน้อง
แล้วก็มีแฟนแล้วก็ที่ดังมากคือคลิปหลุดที่มีเพจกันกับแฟน

ดังมากแล้วตอนนี้ก็แต่งงานกับแคนเย่ซึ่งดังมาก

ไปแบบเป็นปรากฏตัวในหนังบางเรื่อง

นี่ที่นางไปคือไปแฟชั่นวีคอย่างเดียวเลยเนาะ

เวลาที่แบบออกแบบอะไรก็แล้วแต่ไปร่วม ไปไปไปไปร่วม ไปด้วยกันดูชุด
เห็นแบบเหมือนเซ็นต์รอแรงนางก็ไปออกแบบให้เขาตลอดนะ
ถูกก็มาจาก เจ็ดพัน ถ้าสมมติอีนี่ออกแบบปุ๊บก็กลายเป็นเจ็ด
เพิ่มขึ้นไปเลย อ๋อไม่ใช่

อินเดียคุณแม่ ฉันเอา
มีคนบอกว่าแองจี้เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบมีคนเขียนเมื่อกี้